ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่ยิงเพื่อนเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แล้วก็แจ้งสามข้อหานักเลยครับ ตำรวจสภ.จะนะ
จังหวัดสงขลานะฮะคุมตัวนายอามัดอาหวังนี่

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ยังจุดเกิดเหตุที่บ้านพักซึ่งเปิดเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์
ริมถนนสายจนะนาทวีหลังจากเขาใช้ปืนเก้ามิลลิเมตร
กระหน่ำยิงนายฮารอมัยหมานหวังอายุสามสิบหกปีสองนัด
กระสุนมันทะลุกระจกรถเก๋งเข้าไปเลยนะครับ
แล้วคนเจ็บพยายามจะขับหนีตายแต่ก็ไปไม่รอดนะครับ
เขาไปเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลจนะ
การทำแผนเริ่มจากจุดที่ทั้งสองคนต่อยกันที่ข้างบ้านก่อน
จุดที่นายอามัดเนี่ยนะฮะเอาปืนในบ้าน
แล้วก็จุดที่วิ่งออกไปยิงบริเวณหน้าบ้าน
การทำแผนผ่านไปด้วยดีครับใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
มีการวางกำลังตำรวจนะครับป้องกันเหตุวุ่นวาย

ขณะทำแผนนายอามัติยังมีสีหน้าเรียบเฉย
และปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าทำไมถึงก่อเหตุ
ตำรวจนะครับได้นำตัวกลับไปควบคุมที่สพจนะนะครับแล้วดำเนินคดีสามข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาพกพาปืนนะครับ
สำหรับคดีนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
นายฮารอมัยเนี่ยขับรถเก๋งไปหานายอามัดที่บ้านเพื่อนนะฮะ
แล้วก็เคลียร์ปัญหากันบางอย่างแต่เกิดทะเลาะต่อยกัน
แล้วก็ถูกนายอามัติใช้ปืนเก้ามิลลิเมตร
กระหน่ำยิงสองนัดใส่รถเก๋งกระจกทะลุเลย
กระสุนถูกนายฮารอมัยเข้าที่ชายโครงซ้ายแล้วก็ขาขวา
เขาแข็งใจนะนี่นี่สภาพรถแข็งใจขับรถหนี
แต่ไปหมดแรงแล้วก็เสียชีวิตตอนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดครับ

แล้วก็เคยถูกจับเคยติดคุกมาด้วยกัน
ขณะที่นายมุสลิมนะครับเป็นพ่อของผู้ตาย
ฝากไปถึงคนยิงว่าถามหน่อยทำไมถึงทำกันขนาดนี้
และขอให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ